เรื่องต่อไปที่จะพาไปดูนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งของฝาก
ของดีที่มันดีต่อใจมากซื้อไปเป็นของฝากผู้ได้รับเนี่ยก็ดีใจ
หรือจะเป็นซื้อใช้เองก็ได้เหมือนกันถูกอกถูกใจสวยเก๋แน่นอน
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูร่มทอลายผ้าขาวม้าค่ะ
เป็นของดีของจังหวัดตรังเขานี่แหละ ครับ ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
สีสันลายเหมือนลายสก๊อตเลยนะ มีทั้งแบบลายผ้าขาวม้าเนี่ยแหละ
เป็นฝีมือจากกลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง

ภาคเอกชนเนี่ยเขาก็ซื้อไปใช้กันแบบว่าให้มันแบบเป็นทีมหรือว่าซื้อไปเป็นของขวัญวันปีใหม่อะไรแบบนี้
ออเดอร์พุ่งแบบนี้ก็คาดว่าน่าจะพุ่งยาวไปจนถึงช่วงสงกรานเลยคุณผู้ชม
ซึ่งรายได้เนี่ยนะคะก็ให้กับทางกลุ่มวันละเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ
ร่มที่เป็นลายผ้าขาวม้าสวยแบบนี้นะคะจริงผู้ใหญ่น่าจะชอบนะ

อย่างที่บอกกันน้ำได้กันน้ำไม่ได้

ใช่เอาไว้ตีขโมย
กลัวขโมยมันจะเอาของเราแล้วมาตีเราอะสิ
ถ้าเกิดตีขโมยไม่ตายตีหัวตัวเองเลยค่ะ

ขโมยไม่ได้เจอหมีแกล้งตรงแกล้งตายจะบ้าเหรอ